เหตุก็มอบตัวแล้วเป็นพนักงานเทศบาลชะอำนี่แหละครับ
เขาบอกว่าเขาเห็นฝั่งของคนเจ็บเนี่ย

เป็นภาพระทึกที่มีคนใช้ปืนยิงรัวเลยยี่สิบนัด
เสียงปืนดังสนั่นรัวติดต่อกันนะฮะอันนี้คือชายหาดชะอำนะครับ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้โอ้โหคนในคลิปนี้ก็ตกใจกลัวหาที่หลบกันใหญ่เลย
ก็มีเสียงเด็กร้องด้วยด้วยความตกใจเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้าสิงหาคมนะฮะตอนสักหกโมงเย็นนะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งเพชรบุรีรับแจ้งว่ามีการเหตุการณ์ยิงกันครับ
ที่บริเวณตั้งเตียงผ้าใบของชายหาดชะอำชายหาดชะอำด้านทิศเหนือนะอยู่ที่ซอยสี่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ไปตรวจสอบมีคนเจ็บสองรายถูกยิงด้วยปืนเก้ามมคือนายกฤษดาสมุทรรัฐอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ถูกยิงไปสองนัดที่บริเวณท้องแล้วก็ขาขวา แล้วก็นายจามรุกิจสมานแก้วอายุสามสิบหกปีครับ
คนนี้โดนยิงไปห้านัดกระสุนเข้าท้องสามแขนหนึ่งขาหนึ่งครับ
กู้ภัยรีบนำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะตอนนี้คนเจ็บตอนที่โดนยิงเนี่ยอาการโคม่าเลยครับ
เพราะว่ากระสุนนั้นเข้าจุดสำคัญนะมีเข้าที่ปอดด้วยนะแพทย์ต้องรีบส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระจอมเกล้านะครับ
จากการสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันนะกับพ่อของคนที่ก่อเหตุ
พอนายธนพลมาเห็นพ่อถูกกลุ่มคนเจ็บทำร้ายอยู่ก็เข้าไปช่วยครับ
เอาปืนชักยิงกระหน่ำไปยี่สิบนัดยิงโดนคนเจ็บไปหมดเลยหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับชาวบ้านเขาบอกว่าปกติแล้วผู้ประกอบการที่อยู่ตรงนี้
ในพื้นที่การตั้งเตียงเนี่ยจะมีการจับจองพื้นที่กันไว้ตั้งแต่แรก
นะฮะเป็นล็อกล็อกล็อกทุกคนจะรู้แนวเขตกันดีแล้วก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
บางล็อกก็ตั้งได้เก้าโต๊ะบ้างสิบสองโต๊ะบ้างนะฮะ
เตียงผ้าไปเตียงผ้าใบก็สามารถเอาวางได้สี่ตัวห้าตัวบ้าง นะฮะ
แล้วก็หากใครทำธุรกิจเรือเจสสกีและบานาน่าโบ๊ทนะฮะ
ก็สามารถนำเรือไปปล่อยลงทะเลตรงกันกับล็อกที่ตัวเองมีอยู่ได้เลย
แต่ถ้าไม่มีล็อกก็ต้องไปพูดคุยกันตกลงกันกับเจ้าของล็อกนั้น
สาเหตุก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เอาเรือไปแล่นโดยที่ไม่คุยกันกับเจ้าของล็อกนี่แหละครับ
นะฮะช่วงเดึกที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุนะฮะ
พร้อมกับทนายความไปมอบตัวแล้วครับนะฮะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนยังคุมตัวเอาไว้สอบปากคำอย่างเคร่งเครียด
เรื่องต้นโดนแจ้งไปสามข้อกล่าวหาคือพยายามฆ่า พกพาอาวุธปืนและกระสุนปืน
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สาเหตุก็จากการที่บอกว่าพ่อกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยชกต่อยกันกับเรื่องของการตั้งเตียงผ้าใบแล้วก็การ
เอาเรือไปให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะก็เลยเข้าไปช่วยในการเข้าไปยิงอีกกลุ่มหนึ่ง
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ